นายกเสียหายขนาดนี้
รับผิดชอบลาออกไหม

ว่าสมาคมกีฬาอะไรล้มเหลว
ตามเป้า น้อยกว่าเป้า
หรือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน

คณะกรรมการเป็นการประชุมสมัชชาย
ใหญ่ประจำปีของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นประธานครับคุณผู้ชม
สมาคมกีฬาต่างมารายงานซิ
หนึ่งในวาระการประชุมมีการสรุปผลงานนักกีฬาไทย
ในซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กัมพูชา
ก็โอเคล่ะมีทั้งสำเร็จเกินเป้าหมาย
ตรงตามเป้าหมายแล้วก็ต่ำกว่าเป้าหมาย
แต่มีการยกตัวอย่างผมไม่ได้พูดนะในที่ประชุมก็พูด
เขาบอกสมาคมกีฬาที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
คือนี่ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับ
เหรียญทองก็ไม่ได้รายการนี้นะโอ้โห
พอรู้ว่าจะแข่งในคนไทยบอกต้องทอง
นี่แหละครับต้องทองต้องทองไม่พอนะฮะพอไม่ได้ทองเนี่ย
ดันไปมีเรื่องเขาอีกเฉานักเตะสตาร์ฟโค้ด
ลุยกับทางอินโดนีเซียเขาแบบนี้
มันน่าอับอายพลเอกประวิทย์บอกนะครับ
อ้าวออสลาออกไหมผมไม่ได้พูดนะ
ทางบิ๊กป้อมก็พูดนะลองฟังดูครับ
เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมก็บอกแล้วว่า แพ้ก็ให้นายกลาออก

นายกว่าจะลาออกไหม นะครับไม่

กลายเป็นแต่ว่าจะต้องอะไรเพราะว่ามันจะต้องเป็น

มันเสียหายไปหมดนะ แล้วเสียหายที่ประเทศชาติ
เพราะว่ามันทีวีมันถ่ายมันเห็นชัดเจนอะ
เพราะฉะนั้นต้องไปรับไปดำเนินการนะครับสมาคม
ก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่
เป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องของประเทศชาติเลย
ประชาชนคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคน
บอกให้ออกรับผิดชอบเลยนะเอาล่ะแล้วพลตำรวจเอกสมยศว่าไงอะนะครับ
โอ้โหคือบอกกับผู้สื่อข่าวบอกแม้ว่าจะรักเคารพบิ๊กป้อมเหมือนพ่อนะ
เหมือนพ่อนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญของประเทศนะ
แต่ขอตอบโต้สักนิดอ้าวลุงป้อมไม่เคยก็เคยผ่านสงครามมาเนี่ย
นะเคยผ่านเล่นกีฬามาบ้างแหละย่อมรู้แพ้รู้ชนะดิ
มันมีสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้นี่ตอบโต้แบบรักเหมือนพ่อนะ นะ
แรงกดดันของนักกีฬาเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก
คุณพ่ออ่านะเพราะว่านับถือเหมือนพ่อ
เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วสมาคมก็ได้ดำเนินการลงโทษผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งหมดแล้วไงไม่ได้นิ่งเฉย
นี่แปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่ออก
ถ้าแปลตอนนี้แปลว่าไม่ออกนะแต่ก็ลองดูเพราะว่าโอ้โห
ตอนแรกผมก็นึกว่าคือบิ๊กป้อมอะ
คือพูดแบบ พูดทีเล่นทีจริงแต่ดูลักษณะน้ำเสียงในการประชุมแล้ว
ไม่เล่นว่ะไม่เล่นว่ะพูดจริงทวงถามเลยลาออกไหม